เอาเป็นว่าเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเฉพาะงูเหลือมอย่างเดียว
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราด้วยอย่างที่น้องใบตอง
เชิญชวนคุณผู้ชมให้ตั้งชื่อเจ้าลูกวัวที่หลุดพ้นออกมาจากการที่ถูกจองจำ

มีคนส่งมาด้วยบอกว่าชื่อเจ้าบุญเหลือ เจ้าบุญเหลือ

ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเจ้าลูกวัวตัวนี้ถ้าออกมาแล้วจะควรชื่ออะไรดี

สักครู่เห็นด้วยชื่อชนะชัย

เอาเป็นว่าไม่เกี่ยวกับชื่อผมสักหน่อยก็ดี
ชื่ออื่นมีดีเยอะแยะลองตั้งกันดูนะครับ
นอกจากตั้งชื่อลูกวัวแล้วลองมาตั้งชื่อลูกนกกระเรียนดีไหม ดู

มีเพราะว่าเนี่ยค่ะที่บุรีรำนะคะเขามีข่าวดีว่ามีการเกิดลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทย
แล้วก็มีความสำเร็จในการขยายพันธุ์ด้วยถือว่าเป็นความสำเร็จในรอบห้าสิบปีเลยค่ะ
จะบอกให้เลยนะว่าเจ้านกกระเรียนเนี่ย

ก็มัวแต่กะเรียนอยู่นั่นแหละ
ก็กะจะเรียนกะจะเรียน อืม ไม่เรียนสักทีก็กะว่าจะเรียนกะจะเรียนโอ้ จริงด้วยเออก็ ดิฉันก็กะแล้วล่ะ กะว่ามุกเนี้ยจะฮาแล้ว แต่ว่าดันไม่ฮาซะก่อน เออได้นิดนึง
นะนี่ที่เห็นเนี่ยนะคะก็เป็นการปล่อยพ่อแม่นกกระเรียนพันธ์ไทยเก้าตัวคืนสู่ธรรมชาติ
ห้วยแสงเหนือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จในการเพิ่มประชากรนกกระเรียนพันธ์ไทยในธรรมชาติเลยนะคะ
เพราะว่านกตะเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งในสิบห้าชนิดที่เคยสูญพันธุ์ไปนานถึงห้าสิบปีเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าทางองค์การสวนสัตว์และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็ร่วมกันทำโครงการทดลองเพาะเลี้ยงนกในกรงสำเร็จ
เป็นความร่วมมือกันกับทางมูลนิธินกกระเรียนโลกสหรัฐอเมริกาเลยนะ

จากนี้ก็ยังมีข่าวดีเรื่องการเกิดลูกนกกระเรียนพันธ์ไทยในพื้นที่ธรรมชาติเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีด้วยค่ะ
โดยพบการวางไข่และฟักตัวทั้งหมดสี่คู่
แต่ว่ามีชีวิตรอดเพียงแค่หนึ่งคู่เนี่ยคุณกว่ามันจะเกิดมาได้เนี่ยนะคะมันก็ยากลำบากพออยู่แล้ว
ซึ่งนกคู่นี้นะคะก็ถูกพบในแปลงนาข้าวของนางเกษรบุญอารี
ก็เลยตั้งชื่อเอาไว้ว่านาข้าวกับมะพร้าว

อันนี้เราไม่ต้องตั้งให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เตรียมตั้งตัวต่อไปแล้วกันนะคะ
โดยทั้งสองตัวนี้เกิดจากพ่อแม่ที่ปล่อยไปเมื่อปี สองพัน
ส่วนทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ยังขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่
ช่วยกันดูแลอนุรักษ์นกกระเรียนพันธ์ไทยไว้หน่อยนะ
และการปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ชุ่มน้ำจังหวัดบุรีรัมย์
ดำเนินการมาทั้งหมด หก ครั้ง รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ตัวนะคะ
เขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้า
โดยปล่อยในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจราเข้มาก ห้าสิบสอง ตัว
ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำสนามบิน ยี่สิบเจ็ด ตัว
ปัจจุบันพบว่ารอดชีวิตอยู่ สี่สิบสอง ตัวนะคะ
ทราบข่าวแบบนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันอนุรักษ์นกกระเรียนให้อยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปนานๆค่ะ